ผู้หญิงคนนี้นะครับโวยลั่นเลยนะครับเรื่องค่าไฟแพงเหลือเกิน
คือบอกเธอใช้ไฟเท่าเดิมก็เหมือนทุกเดือนที่ผ่านมา
อยากให้ผู้สื่อข่าวช่วยตรวจสอบให้หน่อยครับ
คุณผู้ชมนางสาวพวิตาชัยคำพาเธอคนนี้ครับคุณผู้ชม
โชว์บินค่าไฟเดือนล่าสุดให้ผู้สื่อข่าวช่วยตรวจสอบหน่อย
เป็นบินค่าไฟช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมคุณผู้ชม
เรียกเก็บสูงถึง หกพันหกร้อยสี่บาทสามสิบแปด สตางค์
เธอเนี่ยเปรียบเทียบกับบินค่าไฟช่วงก่อนก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ช่วงก่อนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมียอดค่าไฟเดือนละพันหนึ่ง
พันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเธอยืนยันว่าการใช้ไฟฟ้าในบ้านเป็นปกติ
ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเพิ่มอะไรเลยแต่ทำไมค่าใช้เนี่ยในรอบบินล่าสุดเนี่ย
จึงสูงกว่า สามถึงสี่ เท่าตัว เมื่อเธอไปสอบถามจากเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะครับ
คำตอบที่ได้รับคือโอ้ยคุณหน้าร้อนทุกบ้านอะ
ค่าไฟมันก็สูงขึ้นแบบนี้ทุกหลังนั่นแหละแต่เธอยืนยัน
เธอยืนยันว่าใช้ไฟตามปกติแล้วก็ยังตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมเนี่ยทำไมดูสิดูสิทำไมบินค่าไฟเดือนล่าสุดที่ส่งพา
หรือจำนวนที่ใช้ไปเหมือนทุกครั้ง
แล้วยอดค่าไฟทำไมเขียนด้วยปากกา
ซึ่งการไฟฟ้านะครับชี้แจงว่าเดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่
ค่าไฟฟ้ามาให้นะคะ จะไม่มีตัวเลขอะไรขึ้นเลยค่ะ ที่บิล
เราก็ตกใจว่าทำไมไม่มีบินค่าใช้จ่าย
ไม่ได้มีหน่วยอะไร แล้วก็มี ไม่มีหน่วยอะไรเลยเนี่ยค่ะ แล้วทีนี้ ก็เลยเข้าไปที่การไฟฟ้าเพื่อไปสอบถาม
ครับ การไฟฟ้าก็เนี่ยค่ะ เขียนให้แบบเนี้ย โดย ใช้ปากกาเขียนเอา ค่า อ่า เขียนด้วย ปากกา อ่าครับ
ต่างไม่มีว่าหน่วยเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่ไม่รู้เลยค่ะ
แล้วมันแพงจากที่เคยใช้ประมาณสามสี่เท่าได้
เขาบอกว่าอาจจะเกิดปัญหาเดี๋ยวจะให้ช่างออกมาตรวจสอบ
ซึ่งการตรวจสอบของช่างช่างจะบอกว่าไง
เตอร์ไม่มีปัญหาเราก็ต้องหาเงินไปจ่าย
งั้นเขาก็ต้องตัดไฟใช่ไหมคะอ่านั่นนั่นคือความจริง
แต่ก็อยากรู้ว่ามันเป็นไปได้ไหมคะว่าจากพันสองพันมาเป็นหกพัน
ซึ่งการใช้ไฟฟ้าของเราเท่าเดิมทุกอย่างปกติทุกเดือน
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเลยครับ
ไปพบนางสาวสกาวรัฐสุจันศรีท่านมีตำแหน่งเป็นพนักงานบัญชีนะครับ
ท่านก็นะครับชี้แจงเรื่องนี้บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไปจดมิเตอร์
เพราะว่ามีการใช้ไฟฟ้าที่เกินหรือโอเวอร์
จนไม่สามารถออกบินนะครับที่มีรายละเอียดหรือค่า เอฟ ที การใช้ไฟฟ้า
ลูกค้าต้องมาที่สำนักงานเพื่อสอบถามยอด
จากนั้นจะส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบว่ามิเตอร์มีปัญหาหรือเปล่า
ซึ่งไม่ได้มีรายเดียวที่มีปัญหาการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น
ยังไม่ได้เก็บเงินแต่อย่างใดนะครับ

แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบทันที
ส่วนสาเหตุก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
เดี๋ยวรอการตรวจสอบก่อนนะคะ
เรื่องค่าไฟในช่วงเดือนที่ผ่านมา
คนพูดกันเยอะนะคะค่าไฟสูงขึ้นมากจริง